เหตุสยองที่มีคนฆ่าเผาสาว

ผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าต้องการชิงทรัพย์ค่ะ

ตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคเจ็ดพร้อมตำรวจสภ.แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
นำตัวนายอูทองพลายแขวงอายุ สี่สิบสี่ ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นางสาวกัญญพักชาติทองหรือพึ่งอายุ สี่สิบสี่ ปี
ที่บริเวณป่าละเมาะหมู่สี่บ้านโป่งตาเพชรตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจาน
เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา และพบศพเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน
นายอูทองเล่าว่าขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกไปหาเห็ด
พบกับผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาเช่นกันจึงใช้มีดจี้เพื่อหวังชิงทรัพย์
ก่อนจะบังคับให้ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในป่าละเมาะ
และบังคับให้ผู้ตายลงจากรถก่อนค้นตัวได้เงินแปดร้อยบาท
และใช้มีดปลายแหลมที่พกมาปาดคอจนเสียชีวิต
และเพื่อเป็นการอำพรางศพจึงนำรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมาทับร่างเอาไว้
พร้อมเปิดฝาน้ำมันและจุดไฟเผา
ค้นตัว อ้าวทำท่าค้นตัว สั่งให้เขายกมือไหมหรืออ่ามายกอ่า
ค้นตัว เจอตังค์ครับ ประมาณแปดร้อยครับ กี่บาท แปดร้อยประมาณแปดร้อยบาท กระเป๋าเสื้อครับ กระเป๋าเสื้อแล้วพบพบอะไรอีก กระเป๋าสะพายเขาเขาเอาไว้ที่รถเลยครับ กระเป๋าสะพาย
ขณะที่แม่กับสามีผู้ตายรู้สึกโล่งใจสามารถจับตัวคนร้ายไปดำเนิน
คดีได้ และอยากให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ไม่ควรปล่อยให้ออกมาทำร้ายคนในสังคม
เรื่องที่ตกเป็นเรื่องสื่อสังคมผมไม่เคยหนักใจครับ

เท่าที่ผมฟังมันไม่ใช่คดีแรกของเขา

เพราะถ้าเขาปล่อยออกมาเขายังมีโอกาสได้ทำต่อ

เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดแม่บอกก็ไม่ต้องแล้ว

เอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปด้วยกันไปนู่นแหละ
มันสำนึกไม่ได้แล้วสำนึกไม่ได้

ประวัติของนายอู่ทองเคยต้องโทษมาแล้วหลายคดี

เคยถูกจับในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อเหตุกระชากระเป๋าผู้หญิงสี่คน
พร้อมใช้มีดขู่บังคับในอำเภอท่ายาง

และพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ ห้า มกราคม
หลังจากพ้นโทษมาได้สิบเอ็ดเดือน
นายอูทองก็มาก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์อีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน